ในอำเภอกเกาะลันตาที่กระบีบอกว่ามันอัดอั้นตันใจเหลือเกินนะคะ
ถ้าคนไม่ทำตามสุดท้ายแล้วออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
กฎหมายล้านฉบับข้อบังคับแสนข้อ
คำร้องขอหมื่นคำพร่ำวอนพันวลี
ถ้าไม่มีคนทำตามก็ยากที่หยุดยั้งภาวะวิกฤตขอกราบแทบเท้า
ท่านในอำเภอว่าแบบนี้ค่ะนี่นะคะนายอำเภอสมบูรณ์เต็มชื่อ
เป็นนายอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบีถามว่าทำไมต้องออกมาระบายความในใจแบบนี้
เพราะกระบี่ตอนนี้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสิบเก้าคนอันนี้เป็นของจังหวัดนะ
สองรายล่าสุดเป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันและชาวอังกฤษตอนนี้ต้องบอกว่า
เกาะลันตาเนี่ยอำเภอนี้เป็นพื้นที่สีแดงของกระบี่นะคะ
หลังจากที่โพสต์นี้ออกไปค่ะคนมาให้กำลังใจกันเยอะ
ในอำเภอบอกว่าสถานการณ์ในเกาะตอนนี้ยังน่าเป็นห่วง
แต่ยังมีการฝ่าฝืนของกลุ่มบางกลุ่มที่ไม่ยอมรับไม่ยอมทำตาม
ก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ที่อำเภอเกาะลันตาของกระบี่มันไม่ดีขึ้นไง ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับ เราก็พยายามที่จะค้นหาใช้วิธีเชิงรุกนะครับ ในการค้นหาผู้ ผู้ที่ติดเชื้อนะครับ เพื่อให้ให้ให้เจอแล้วก็สามารถที่จะเอา มาทำการ
รักษาเพื่อหยุดการแพร่กระจาย ก็ขอกราบแทบเท้านะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ คนที่อยู่ในเกาะลันตาไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยก็แล้วแต่ เราอยู่ในชะตาเดียวกัน เราเผชิญวิกฤตด้วยกัน
นะครับ ก็หวังว่าเกาะลันตาคงจะปลอด เชื้อนะครับ เราจะรอดไปด้วยกัน
ครับขอให้พี่น้องทุกคนได้ร่วมมือกันและช่วยกันเพื่อหยุดยั้งวิกฤตนี้ให้ได้ครับ
นี่แหละค่ะเป็นคำร้องขอความร่วมมือจากในอำเภอกเกาะลันตานะคะ
คุณสมบูรณ์เต็มชื่นนะคะเอาล่ะพี่น้องชาวอำเภอกเกาะลันตา
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติร่วมด้วยช่วยกันนะคะ

เราจะต้องผ่านไปด้วยกันและจะต้องทำให้ผู้ติดเชื้อจำนวนน้อยลง
เพราะถ้ายิ่งมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นความลำบากมันก็จะยิ่งมากขึ้น